สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ เพื่อ อ้าวก็เหมือนพี่พี่ส่งมา
ผมก็รับอย่างนี้ก็บอก ไม่ฉันบอกให้เยอะไอ้ไม่ใช่ฉันบอกกับไม่ฉันไม่ได้บอกไม่ ไม่ ให้เยอะ เอา

เสื้อนี้เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ที่เราใส่ออกอากาศไป

เมื่อวานเราใส่ไปแล้วคนถามมาเยอะมาก
ได้นะครับวันนี้ก็เลยมาบอกกันแล้วนะครับ

โดยนำรายได้นะฮะจากการจำหน่ายจริงตัวละสองร้อยบาทนะครับ
สมทบเข้าโครงการจัดซื้อครุพันธ์ทางการแพทย์
ของอาคารนวมินทรบพิษ แปดสิบสี่ พันศา

วันนี้ถึง สิบ สิงหาคมเท่านั้นนะครับ
ถ้าคุณยืนต่อไปกว่านี้เขาอาจจะไม่ซื้อแล้วมานั่ง

บิดสิ นะครับก็นี่นะฮะก็คือเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนสำคัญด้วยนะครับ บิดใหญ่เลย เป็นโมเดลไงโมเดล
ก็เหมาะกับเสื้อที่ สวยอย่างนี้นะ
ก็แน่นอนเขาจะต้องเริ่มหลายคนก็ให้เริ่มใส่เลือดเสื้อเหลืองกันแล้วล่ะ
ถูกต้องนะครับต้องมีไว้นะครับ
เอามาเรื่องของสถานการณ์นะฮะสิบสามชีวิตทีมหมูป่านะครับ
ซึ่งอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนคุณผู้ชมครับ
แน่นอนครับว่าวันนี้นะฮะก็หลังจากที่มีการประเมินสภาพอากาศแล้ว
ก็บอกว่าฝนเนี่ยก็ยังตกอยู่นะฮะ
แล้วก็ดูกันแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าน้ำยังเติมเข้ามาเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะมีการสูบน้ำจนกระทั่งให้น้ำเนี่ยลดถึงบริเวณสามแยกนะฮะ
ที่ก่อนที่จะไปถึงตัวเนินนมสาวนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าระยะทางคุณมดดำพี่ม้าคุณผู้ชม
ถ้าเดินก็ไปจนถึงตัวน้องนะ

หมายถึงว่า น้องก็ต้องเป็นแบบว่ามาก
มันคือว่าเฉพาะแค่ระบุเส้น

เนี่ยนะฮะก็คือเรียกว่านักดำน้ำเนี่ยนะครับที่ชาวอังกฤษนะฮะ
หรือว่าในหลายฝ่ายที่มาแล้วเขาลองมาเห็น
เขาบอกเลยว่านี่คือยอดเขาเอเวอเลส
เป็นถ้ำที่เรียกว่าการดำน้ำเนี่ยยากพอกับการขึ้นเขาเอเวอเรสต์

ถ้าสมมุติจะต้องช่วยเด็กนะพี่หนุ่มนะ
บอกเด็กจะต้องดำน้ำจากจุดเนิมนมสาว
ที่เมื่อกี้พี่หนุ่มบอกเนี่ยสามร้อยเมตรแล้วต้องเดินสี่ร้อยเมตร
ถึงต้องมาจุดมาดำน้ำอีกแปดร้อยเมตรนะ

คือต้องบอกหน่วยซิลยังห้าหกชั่วโมงอะ

ตอนนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการเจาะโพรงนะครับ
ก็กำลังหาจุดที่เรียกว่าใกล้กับบริเวณเนินนมสาวเนี่ยให้มากที่สุด
มีกระแสข่าวมาแต่ยังไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะครับ

บอกว่าเลยจุดเนินนมสาวไปด้านบนนะ

ไปพบโพรงพบปล่องปล่องหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเนินทางตรงด้วย
ถ้าเกิดว่ามันมีการติดขัดอะไรก็อาจจะมีการเปิดให้มันกว้างขึ้น
มีสิทธิ์ที่ลงไปถึงพื้นปุ๊บเนี่ยเดินย้อนกลับมาหาน้องได้ใกล้เลย
แล้วก็มีโอกาสที่จะพาน้องขึ้นทางนั้น
ด้วย แต่ขอต้องดูอีกสักนิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ส่วนสถานการณ์นะฮะตอนนี้ก็ได้มีทางไทยรัฐทีวีก็ได้มีการเอ่อ
บอกมาเป็นข้อเลยนะฮะสำหรับทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนนั้นยังอยู่บริเวณเนินนมสาวภายในถ้ำหลวงนะครับ
ข้อสองนะฮะทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนนั้นปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงโดยโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์
ร่างกายอ่อนแอแล้วก็สู้ผอมที่สุดนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยสละอาหารให้กับน้องๆแล้วก็พักผ่อนน้อยเพราะว่าดูแลน้องๆทุกคนนะครับ
ข้อสามนะฮะตอนนี้ก็มีแพทย์พยาบาลรวมถึงทีมของซิลเนี่ยอยู่ดูแลทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนโดยตลอดเวลานะครับ
ข้อที่สี่นะฮะมีการสอนให้ทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนนั้นดำน้ำแล้วก็ว่ายน้ำเพราะว่าน้องๆเนี่ยเห็นบอกว่าว่ายน้ำกันไม่เป็น นะฮะ ก็ เรียกว่า มีการเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะพาน้องๆเนี่ยออกจากถ้ำ อืม โอ้ว่าย น้ำไม่ เป็น
ข้อห้านะครับแผนแรกยังคงเป็นแผนที่พาน้องๆทั้งสิบสามคนนั้นออกจากทางปากถ้ำโดยการใช้วิธีการดำน้ำแต่ยังไม่สามารถกำหนดเวลาได้นะครับว่าจะเริ่มออกมาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าต้องเน้นความปลอดภัยให้สูงที่สุดนะครับ
ข้อหกนะฮะ แผนการออกมาจากถ้ำก็ยังมีวิธีอื่นๆอีกนะครับยังไม่ยกเลิกไปหรือว่าปิดทิ้งนะครับก็เรียกว่ารอดูกันต่อไปนะครับ
ข้อที่เจ็ดน้ำยังคงเป็นอุปสรรคสำหรับนะฮะภายในถ้ำหลวงอยู่ดี
ข้อที่แปดนะครับระดับน้ำในถ้ำหลวงนั้นโดยเฉพาะจากบริเวณโถงสามนะฮะซึ่งเป็นที่ประจำของทางหน่วยซีลเขาเนี่ยนะฮะไปถึงเนินนมสาวยังสูงนะครับ
บางจุดเนี่ยถึงระดับเพดานถ้ำทีเดียวนะครับ
ข้อที่เก้าตลอดเส้นทางภายในถ้ำหลวงนั้นมีการวางเบสไลน์นะครับแล้วก็ถังอากาศพร้อมหมดแล้วเตรียมให้น้องออกเลยนะฮะ
ข้อที่สิบทีมซิลใช้เวลาจากปากถ้ำหลวงไปถึงเนินนมสาวทั้งหมดเข้าไปอย่างเดียวนะฮะหกชั่วโมง
ถ้าเข้าไปกลับก็สิบกว่าชั่วโมงเนาะ คือปัญหาตอนนี้คือสูบยิ่งสูบน้ำเท่าไหร่น้ำมันก็จะยิ่งผุดมากขึ้น

มันเป็นปัญหาของเขาเลยเขาบอกว่าด้วยด้วยภายในถ้ำหลวงตอนนี้ มันมีตาน้ำอยู่เหรอ
วิถีธรรมชาติของเขาฝนตกด้วยแล้วก็ที่แบบเนื่องจากเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
เพราะฉะนั้นยิ่งขุดน้ำมันก็จะมีขึ้นมาทดแทน
ขึ้นมาทดแทนนั่นคือปัญหาหลักเหมือนกันว่า
สูบเท่าไหร่ก็แปลกเนอะ สูบเท่าไหร่ก็สูบไม่ชนะอะครับ
เพราะว่ามันมันจะต้องขนาดเอาเครื่องเครื่องสูบน้ำไปเกือบหมดแล้วนะ
ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็เหมือนหมุนเวียนอย่างเงี้ยนะใช่ไหมพอออก
เป็นการรักษาขั้นน้ำ ครับซึ่งตอนนี้ก็
มีกระแสข่าวมาเยอะแยะมากมายนะฮะ
บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ภายในสองสามวันนี้จะเอาน้องออกมา
แต่อีกกระแสหนึ่งก็จะบอกว่าประมาณสองสัปดาห์

สัปดาห์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าหนึ่งนะฮะ

ระยะเวลาคนเราจะฟื้นตัวขึ้นมาได้เต็มที่เนี่ยนะฮะ
ก็ประมาณสักเจ็ดวัน ห้าถึงเจ็ด วัน

ตอนนี้เขามีการสอนน้องใช้ หน้ากากดำน้ำแล้วนะฮะ
แล้วก็การที่จะมาสอนให้น้องลงน้ำว่ายน้ำไม่เป็น
แต่พรุ่งนี้เป็นไปได้ไหม พรุ่งนี้เป็นไปได้ไหม ฮะ โอ้มันก็เป็นไปได้ยากนะ
เขาก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าถ้าสมมุติวันนี้ผู้ว่าเขาออกมาพูดแล้วไง
คนไหนแข็งแรงก็เอาออกมาก่อนเดี๋ยวดูก่อนใครแข็งแรง
แข็งแรงก็ทยอยออกมากันก่อน
แต่ว่าที่จะทยอยออกมาได้ก็คือต้องมีการเรียนรู้เรื่องการใช้หน้ากากก่อนนะ

เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นว่าเด็กว่ายน้ำไม่เป็น

ลึกเลยบางจุดเนี่ยสูงติดเพดานถ้ำผนังถ้ำข้างบนเลย
ประเด็นคือเด็กมันไม่มีน้ำไม่มีที่ให้เด็ก ห้าเมตรที่จะตึกสองชั้นเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของครูบาบุญชุ่ม
เป็นเรื่องราวของเรื่องโค้ชเอกนะครับ
ที่ได้มีการออกบอกว่าทางโค้ชเองเนี่ยตอนนี้ก็เครียดนะฮะ
แต่จริงตามกระแสข่าวก็ยังบอกว่ายังไม่มีเรื่องพวกนี้ออกมาเลย อันนั้นก็อีกเรื่อง รู้รู้รู้ กระต่ายกับไก่ล่ะ เธอรู้เรื่องยัง กระต่ายเขาบอกว่าเนี่ยน้ำลดได้
เพราะเอากระต่ายใส่กงสีม่วงกับเอาไก่ไป
กินอะไรนะ ไปกินถั่วเขียว แล้วเอาปิ่นน่ะปักลงไปว่ะจริง
เหรออยากจะถามทีมข่าวไทยแล้วเขาบอกอะไม่คือเขาเจอกระต่ายกันแล้วกระต่ายเขาเจอแล้วใส่กรงสี

หน่วยซิลหน่วยทหารหน่วยตำรวจ

กำลังนอนรอความตายนะ
แน่นอนก็คงต้องทั้งการแพทย์เอ่ย

เพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปโจมตีเลย
อย่างน้อยเป็นที่พึ่งทางใจของเขา

แต่เขาตามหาร่างทรงที่บอกว่าเด็ก เด็กตายไงเธออีร่างทรง

ถ้าเจอต้องตบปากนะใส่เสื้อสีเขียวนะ

หนาว หนูหนาว

ถ้าเจอต้องตบปากร่างทรงคนนี้

ชื่อรายการเธอโหนกระแสเหรอ

ถ้ำบอกมึงว่าทำไม

เขาเคยเขาจะไปเอาดินในนั้นมาทำพิธีศัยศาสตร์

บอกว่าแม้แต่พระไม่เอาพระพระก็ยังกลัวไล่พระได้

ก็ตอนนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจกับทางโค้ชเอกด้วยกันละกันนะครับ
เพราะว่า พี่หนุ่มบอกหน่อยสิว่าเด็กถาม
นะว่าบอลเป็นยังไงบ้าง อ๋อใช่ เด็กๆเนี่ย เขาก็ถามเขา บอลโลกเงียบ

ถามทางหน่วยซิลว่าพี่ครับบอลโลกเป็นยังไงบ้างตอนนี้
หน่วยซิลก็เลยบอกว่าอ๋อทีมใหญ่ตกรอบหมดแล้ว

แต่คืนนั้นผมดีใจมากเลยนะ
ที่น้องที่เจอน้องในคืนที่เจอสี่ทุ่ม

หนึ่งคือดีใจที่เจอน้อง

เขาเสียไปครึ่งหนึ่งโอ้ยพูดเล่นโอ้ย ไหนบอกไม่นะอ้าวเป็นคนอย่างนี้อะ พูดไปอย่างนั้นแหละ

ไม่จริงเพื่ออะไรไม่จริงคือต้องบอกอย่างนี้นะฮะ
ตอนนี้ทางนักวิชาการทางภาคของครูหรือว่าแม้กระทั่งทางคุณดี้นิติพงศ์

จริงแล้วเด็กเนี่ยนะฮะไม่ใช่ฮีโร่นะ
เขาเป็นแค่ผู้ประสบภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะเสพข่าวอ่านข่าว
หรือว่าไปตามกระแสก็อย่าหลุดออกไปมากนักนะครับ
ให้อยู่ในขอบเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นแค่ผู้ประสบภัยเท่านั้น
นะครับแล้วเราก็มีความยินดีที่อยากจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะฮะ

คือเอาง่ายคือวันนี้ทางผู้ว่าเขาก็ออกมาบอกแล้วที่มีข่าวกระแสว่า
เด็กกลายเป็นฮีโร่ไปเลย ได้คนละหนึ่งล้านบาท ไม่จริง ไม่จริงไง ก็นี่ก็บอกไม่จริงไงเพื่ออะไรอะ เพื่ออะไร ก็ไม่จริงคือวันนี้คือเป็นกระแสลวง ว่าโอเคแหละอาจจะต้อง อ่า

แต่โอเคถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราได้ยินแล้วว่า
ทางเชียงรายยูไนเต็ดบอกจะดูแลเด็กพวกนี้ละ
กับทีมเชียงรายยูไนเต็ด ก็มีนักข่าวไปถามผู้ว่าไงว่าเนี่ย

ถือว่าเขาเป็นคนที่ดีแล้วก็ใช้ได้ทีเดียวนะ
เพราะว่าน้องเขาแบบก็เป็นคนที่เรียกว่าเสียสละเหมือนกันนะคือเขาพาน้องที่จะตามข่าวนะฮะตามข่าวนะคือเขาบอกเขาอยู่กับน้องๆเนี่ยเขาผอมที่สุดหัวโตเลยนะจากที่แบบว่าตอนแรกมีน้ำมีเนื้อนะฮะ เขาบอกว่าโค้ชเนี่ยยอมเสียสละอาหารหรือขนมเนี่ยนะครับ

กินตัวเขาไม่กินอะไรเลยนะฮะแล้วก็มีการสอนน้องเนี่ยนะครับให้

โค้ชเอกเนี่ยอยู่ในถ้ำมาตั้งสิบวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออทำไมหนวดเขาไม่ขึ้นเลยเหรอ?

วันกี่วันก็ไม่มี ฉันทำเลเซอร์มาก่อน เลเซอร์ นี่ก็เลเซอร์ แต่คิ้วสวยมากนะคะทำไมมีคนคิ้วสวยสักไงสามมิติบวชไม่ได้ไง บวชไม่ได้ไงต้องไปบวชครูบา ครูบาบุญ ชุ่มไง มีคิ้วไงเนี่ยโกนปั๊บคิ้วยังดำอยู่

ก็พี่หนุ่มบอกว่าขนไม่มี

นี่ถามอีกเรื่องได้ป่ะในฐานะพวกเธอเป็นผู้ชาย

อ้าวคือไม่รู้
พวกนำตัวเต็งหลุดไปหมดแล้ว
คือวันพรุ่งนี้ที่จะเจอก็มีฝรั่งเศสกับอุลุกวัย

น่าจะเป็นฝรั่งเศสเพราะมีเอ็มปาเป้

ทางบาซิลเจอกับเบลเยี่ยม

แล้วก็มีอังกฤษใช่ไหม

อืม ก็ แล้วใครชอบใครก็ว่า นั่นแหละ อยากรู้แค่นั้น คุณแม่มาต้องเชียร์ฝรั่งเศส
นี่นี่จำแม่นมากกว่าคิวตัว

อ๋อเหรอเธอทำจริงเหรอ สามสิบสี่

ใช่ตอนนี้คนส่งไปแล้วในตลาดคือหมดไปแล้วหกสิบ

นะผมกลัวเดี๋ยวจับมามีชื่อผมอยู่แล้วกลายเป็นว่าไอ้หนุ่มมันอยู่ตรงนี้ไม่

แต่มีอีกหนึ่งข่าวคุณดูนะฮะเราพูดกันถึงมา
เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถตู้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีกฎหมายควบคุมมากมาย
ก็มีข่าวที่เคยเป็นกระแสวิภาควิจารณ์ตอนนั้นอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นกับรถตู้เนี่ย
รถตู้มันเยอะเหลือเกินแต่ก็ยังมีภาพนะฮะหรือการร้องเรียนเนี่ยให้มาเห็นเรื่อย
กับกรณีรถตู้โดยสารที่รับผู้โดยสารเกินที่กำหนด ที่กฎหมายกำหนดไว้คือ สิบสาม ที่นั่ง
จริงแล้วรถตู้หนึ่งคันนั่งกันได้สิบสามที่นั่ง
ล่าสุดฮะทวิตเตอร์ได้มีการเผยแพร่ภาพผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถตู้โดยสาร สายธัญบุรีรังสิต
ถึงปกติกฎหมาย สิบสาม ใช่ไหมแต่นี่ปลาเข้าไป สิบแปด เธอตกใจอะไร อุ้ย
ก็ตกใจคุณบอกก็คุณพูดอย่างนี้ผมก็ต้องตกใจสิ
เดี๋ยวค่อยไปตกใจเบรกสองเบรกหนึ่งอย่าเพิ่งเบรกหนึ่งอย่าตอแหลเยอะ
สิบสามคนเข้าใจไหม
หมายถึงในรถตู้นะฮะต้องยืน

ก็ไม่มีที่นั่งไง เขาจะกลับบ้านเขาถ้าเขาไม่ยืนเขาก็ไม่มีที่นั่งไง

มเมนต์วิภาควิจารณ์ว่าทุกวัน มีอารยธรรม อะไร

อะไรของเธอ ไม่

แต่อันนี้มันอยู่ใกล้ๆกรุงเทพก็คนเล่นโซเชียลกันเยอะนะฮะ ซึ่งไม่ อันตรายนะ
คนก็ไม่รู้แล้วก็ในขณะที่เด็กบางคนเนี่ยในภาพก็มีเด็กที่ไปเรียนหนังสือแล้วจะต้องกลับบ้านกับช่องเขาก็ต้อง
อาศัยรถตู้เนี่ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมา
เขาบอกว่ามันมีความปลอดภัยอยู่ตรงไหน
มันก็เลยเป็นที่ วิพากษ์ วิจารณ์ กันเยอะพอสมควร เป็นการเสี่ยงใช่ไหม

บ้านเราเนี่ยแบบแปลกอยู่อย่างหนึ่งเนี่ย
ไม่ได้นึกถึงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าอะไรเขาต้องการที่จะแบบว่าดูแลชีวิตของประชาชน
เรื่องแบบนี้เนี่ยเราก็เพิ่งรู้นะว่าที่เขาใหญ่เนี่ย

จริงเห็นไหมเธอเพิ่งรู้ใช่ไหม
คือเราคิดว่าในป่าเขาใหญ่ที่เป็นป่าสงวนอย่างนี้เนี่ย
มันจะมีสัตว์แบบว่าไม่นึกว่าจะมีหมีควาย
แต่ว่าอันนี้น่าสงสารมากเลยนะ
หมีควายเนี่ยก็โดนรถชนเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะฮะ
ก็ตรงอุทยานเขาใหญ่แห่งชาติทับลานบนถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรี
เราไปพบเนี่ยนะฮะเห็นว่ามีหมีควายเนี่ยนอนตาย
หงายเก๋งอยู่อย่างนั้นเลยเห็นไหมฮะนั่นแหละ
พอพบว่าอย่างนี้นะครับถูกรถบรรทุกขนาดใหญ่เฉียวชน
จนถึงแก่ความตายกันเลยทีเดียว

เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจดูนะฮะก็บอกว่าหมีควายเนี่ยในเขตอุทยานน่าสงสารเนาะ
ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ใช่ใช่ก็หนักหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลอะ
ถ้าไปจับจับแล้วเขาลุกขึ้นมาตะปบทำไง ไม่สิคะมันก็ต้องตายแล้วสิเธอเข้าใจทางนี้ไหม
ทำไมโดนรถชนเหรอ ใช่ก็รถบรรทุก ไปชนแสดง ว่าในป่ามันยังเหลืออีกเยอะเนาะ
ก็ไม่ไม่แน่ใจ ถูกต้องว่าตอนกลางคืนไง เพศผู้นะเราบอกว่าเป็นเพศผู้ ไม่แล้วเขาเดินออกมานอกนอกป่า อุ้ยดูดิหงายท้องเลยเนี่ย
เนี่ยก็เดินคือคงจะตอนตอนรุ่งเช้าเนี่ยเดินข้ามเนี่ยตรงบริเวณสายสามศูนย์สี่เนี่ยนะฮะ
เพื่อที่จะกลับเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยแต่ถูกรถบรรทุกเนี่ยนะ
คันใหญ่มากเนี่ยเข้าชนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแล้วก็รถบรรทุกก็หลบหนีไปเลย
ต่อมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเขาก็ได้นำซากหมีควายเนี่ยนะฮะ
ไปที่เขตการจัดการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่สองนะ
เพื่อที่ให้สัตวแพทย์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบหาสาเหตุของการตาย
ในครั้งนี้พบว่าหมีควายเพศผู้ตัวนี้เนี่ยนะคะก็มีอายุประมาณแปดปีแล้ว
ก็หนักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลกรัม ซึ่งก็ เขาก็ นำเอาไปฝังเรียบร้อย
นี่แบบเราเสียดายนึกออกไหมเพราะว่า มันมันน้อยลงถ้าเราจะพูดถึงมันน้อยลงมากแล้ว
นะ เรากลัวว่าพันธุ์เนี่ยมันจะหายไปนะก็แต่เขาก็มาเดินเพ่นมาก ควายเยอะมากนะ
คือจริงเนี่ยเราจะไปบอกเขาเพ่นพ่านไม่ได้เราเนี่ยไปบุกรุกพื้นที่ที่เขาอยู่
เข้าใจคำนี้ป่ะดังนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาตรงนั้นแหละนั้นเขาก็
เขาก็อยู่ใช้ชีวิตประจำวันของเขาตรงนั้นแต่นี้เราก็ไปตัดถนนเอาเข้าไปนู่นนี่นั่นต่างนั้น
มันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเอง พักสักครู่
วันนี้ครูบาบุญชุ่มเป็นอีกหนึ่งคนที่หนึ่งองค์หนึ่งรูป
หนึ่งรูปที่แบบว่าคนหลายคนอยากรู้จักครูบาบุญชุ่มอยากมีโอกาสไปกราบครูบาบุญชุ่ม
แน่นอนวัตถุมงคลครูบาบุญชุ่มจากหลักพันก็ขึ้นเป็นหลักหมื่น
จากหลักหมื่นต้นขึ้นเป็นสองแสน ภายในระยะเวลา
ก็ยังมีคนไปว่าท่านอยู่ดีจริงเหรอ
ไปขอบคุณท่านทำไมทำไมไม่ไปขอบคุณหน่วยซิลไม่ขอบคุณคนอื่น

ครูบาบุญชุมเป็นคนเลี้ยงม้าเหรอ ไม่รู้ผมไม่รู้จัก
เขาบอกครูบาบุญชุมเป็นคนเลี้ยงม้าแต่ก็

พี่ถ้าเกิดเรานับถือสถานพุทธเนี่ยเราเรายืนอยู่หลังพระพุทธเจ้าเนี่ย
ท่านสอนอยู่แล้วมีเวียนไหว้ตายเกิด
เขาก็เชื่อว่าครูบาเนี่ยเจ้านาง

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังว่าครูบาบุญชุมเนี่ยเป็นที่พูด
เอาจริงแล้วครูบาบุญชุ่มเนี่ยตอนนี้นะฮะเป็นที่พูดถึงกันเยอะพอสมควร
หลังจากที่ตอนนั้นหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเด็กสิบสามชีวิตเนี่ย
ก็มีคนก็เนาะเราต้องยอมรับแรกร่างทรงเยอะเหลือเกิน
เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาฝันเห็นนะเจ้านางมาบอกเขา
แต่เขาก็ไม่รู้จักหรอกว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ยคือใคร
แต่ครูบาบุญชุ่มเท่านั้นที่แม่นางนอนอะไร
ถ้าสมมุติตามประวัติจริงเนี่ยรอคอยอยู่ให้มาแผ่เมตตาให้เขาหน่อย
รอคอยมาสามร้อยปีอันนี้คือตามเรื่องเล่าแล้วก็ตามข่าวที่เกิดขึ้น
หลังจากนั้นครูบาบุญชุ่มซึ่งปกติแล้วท่านก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยอืม
ถ้ารู้สึกจะมีกิจนิมนต์อยู่ที่ลาวนะพี่
ท่านก็นั่งรถจากลาวมาถึงพม่า
จากพม่าก็ข้ามฝั่งโขงมาที่แม่สายมาที่ไทย
ก็มาสวดแผ่เมตตาวันแรกเขาบอกว่า ที่ถ้ำใช่ไหมฮะ ที่ถ้ำ อืม
ก็แปลกท่านก็บอกแล้วอีกสองวันจะเจอเด็ก
คือวันที่ท่านมาถึงวันแรกเลยเนี่ยนะครับ
อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะต้องบอกก่อนนะครับ
คือพอท่านมาถึงเสร็จเนี่ยจากเรื่องเล่านะฮะ

ก็บอกพอท่านนั่งเสร็จปุ๊บท่านก็นั่งเสร็จปุ๊บท่านก็บริกรรมคาถาของท่านนะฮะ
พอสวดเสร็จปุ๊บเนี่ยฝนที่กำลังตกอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าหยุดเป็นวงเลย
เป็นวงเฉพาะตรงเขาตรงนั้นตรงถ้ำนั้นนะฮะ
ตรงอื่นยังตกอยู่พอท่านกลับปุ๊บฝนตกเหมือนเดิม
คือไม่ใช่คนคนเดียวที่พูดนะ ทุกคนอยู่ที่นั่นคือเห็นหมด
มันก็อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้คือเรามองแบบนี้ก็แล้วกัน
แม้กระทั่งเราจะเห็นว่าด้ายแดงที่คนเขาก็เลยจะถามเหมือนกันว่า
อย่างเมื่อวานนี้ท่านไปที่ถ้ำครั้งที่
สามท่านก็มีการแจกพระพระที่เป็นพระผงขาว
ท่านก็แจกให้กับหน่วยซิลกับอาสาสมัครทั้งหมด
วันแรกเราก็จะเห็นเป็นด้ายแดงด้ายแดงที่หน่วยซิลผูกกัน
เขาบอกนั่นเป็นของครูบาบุญชุ่มที่ได้เดินแจกให้กับท่านผู้ว่า
แจกให้กับหน่วยซิลทหารตำรวจที่ไปช่วยทำงานกัน
ก็เลยมีคนพูดถึงครูบาบุญชุ่มว่าบางคนบอกว่า
ครูบาบุญชุ่มเป็นคนเลี้ยงม้าหรือเปล่า
เพราะตามตำนานแล้วเนี่ยเป็นเจ้าหญิงนางนอนใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าหญิงของเมืองเมืองนึงเสร็จแล้วปุ๊บ
คนเลี้ยงม้าได้กับคนเลี้ยงม้า
แล้วครูบาสรุปแล้วเขาบอกไม่ใช่ไม่มีใครบอกว่าครูบาบุญชุมเป็นคนเลี้ยงม้า
แต่ตามถ้าสมมุติอันนี้อาจจะเป็นเรื่องเล่าประลำปลา เรื่องเล่านะ
บอกว่าครูบาบุญชุมคือพ่อ
คือพ่อที่เป็นกษัตริย์ของเจ้าหญิงไม่ใช่คนเลี้ยงม้า

อดีตเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าถ้าสมมุติเป็นเรื่องเล่าฟังเป็นนิทานไปก่อน
เด็กทั้งสิบสามคนนั้นเป็นทหารสมมุติเด็กสิบสามคนเป็นทหาร
กษัตริย์เป็นคนสั่งให้ทหารมาฆ่าแฟนเขา
ก็เหมือนกับว่าผู้หญิงนางนอนถ้านางนอนมีจริงเนี่ยก็เหมือนกับรอคอยการปลดปล่อยวิญญาณ
เสร็จแล้วนางนอนเนี่ยก็คงอยากจะไปผุดไปเกิดแล้วล่ะเพราะอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
ก็เลยอยากจะเจอครูบาบุญชุ่มซึ่งเป็นตัวกลางของแบบว่าของเรื่องนี้ที่ทำให้นางเสียชีวิต

ก็เลยรอครูบาบุญชุมถึงจะต้องเป็นครูบาบุญชุ่ม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีพระไปตั้งหลายรูปแล้ว
ต้องบอกก่อนไม่ใช่มาบอกว่าเป็นอย่างนี้จริงไม่ใช่นะ
แต่ขณะเดียวกันคนพูดถึงครูบาบุญชุ่มกันเยอะเหลือเกิน
วันนี้หนึ่งเซียนพระนะฮะคุณทีพอุทัยแสนกาดนะฮะนักโบราณคดีอิสระ
เจ้าของพิพิธภัณฑ์ศิลปะฮริปุญชัยนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่
ให้ข้อมูลว่าขนาดนี้นักสะสมกว้านซื้อเหรียญครูบาบุญชุ่มกันจำนวนมาก
รุ่นเก่ารุ่นเมื่อวานฉันได้มาเหรียญหนึ่งฉันให้คนอื่นเขาไปแล้ว
รุ่นเก่ารุ่นใหม่จนมีราคาเพิ่มขึ้นตอนนี้นะฮะ สามถึงห้า เท่า
เหรียญที่แพงที่สุดคือรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นท่านน่ายังจะเป็นเนนอยู่
อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จากเดิมเนี่ยเหรียญที่เขาบอกว่ามีราคาอยู่แล้วนะ ราคาเหรียญรุ่นแรกตอนที่ท่านเป็นเณรแสดงว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ยคนไปกราบเพราะว่า
ท่านยังเป็นเนรกันอยู่นะฮะเป็นเนรบุญชุ่มเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคนก็เล่นเหรียญนี้กันอยู่สี่ห้าหมื่นอยู่แล้วนะพี่หนุ่ม
แต่มาวันนี้ข่าวสิบสามชีวิต
ถ้ำหลวงตอนนี้ขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ในขณะที่คุณเอกอัคคีเนี่ย
นักเขียนเกี่ยวกับแวดวงพระเครื่องเนี่ย
กล่าวว่าตั้งแต่มีการพบเด็กในถ้ำ
แล้วเป็นไปตามคำที่ครูบาบุญชุ่มบอกอีกสอง
สามวันจะเจอเด็กปุ๊บเนี่ย
เครื่องวัตถุมงคลของครูบาบุญชุ่ม
มีคนพยายามอยากจะได้มาไว้ไว้ในครอบครอง
ซึ่งตนก็เห็นว่าพระที่มีราคาแพงสุดเนี่ย
ถึงสองแสนบาทคือเหรียญละคังคว่ำ

นั่นไงเรียนแล้วคำคว่ำก็มา

ซึ่งเขาบอกปกติครูบาบุญชุมไม่ได้ทำวัตถุมงคลจำหน่าย
ส่วนใหญ่จะแบบว่าลูกศิษย์คนอื่นทำ
ของท่านจริงมีอยู่รุ่นสองรุ่นมีอยู่ไม่กี่รุ่นอะไรอย่างนี้นะ

ท่านทำไว้แจกจ่าย
ท่านไม่มีอย่างเมื่อวานนี้ท่านมาที่ถ้ำหลวง

ส่วนการเช่าซื้อนั้นมันเป็นของคนสนใจ
ระหว่างคนสนใจกับคนสนใจซื้อขายกันมากกว่า
แต่ถึงยังไงก็คงต้องบอกนะครับว่า

เป็นเรื่องของขวัญกำลังใจของสำหรับหัวอกพ่อแม่นะ

แล้วก็จะมีแบบพระนักคลิปนักเขียนบางท่าน
ก็บางรูปก็จะออกมาพูดเหมือนกันว่า

พี่อันนี้แรกต้องยอมรับจริง

คำทำนายจากเฟซบุ๊กเนี่ยแหละซึ่งอาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็จะบอกว่าให้ฟังเป็นเรื่องนิทานกันไป
เออนะเอาก็เรียกว่า ถ้ามือไม่พายก็ไม่ต้องเอาอะไรไปลาน้ำแล้วกันนะ

เรื่องของสาวคลอดลูกที่ห้องน้ำบนรถทัวร์

ทำไมเธอไม่ศึกษาการเป็นพิธีกร

คุณก็ไม่ได้ศึกษาว่าคุณมาสาย คุณก็คุณก็ไม่ได้
เอาเลย ที่คุณเล่าได้เพราะคุณทำแฉคุณมา คุณเลยรู้ข้อมูลกับคุณเลย

เอาอย่างนี้

นี่ไงหน่วยกู้ภัยนะฮะ
ตะบนเวียงตานอยู่ที่อำเภอห้างฉัด

ห้างฉัดถนนหมายเลขสิบเอ็ดเชียงใหม่

พยาบาลห้างฉัดที่นั่นด้วยนะครับ

เมื่อเจ้าหน้าที่นะครับไปถึงก็พบว่าบริเวณห้องน้ำนั้น

อายุ สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด

คุณมดดำเพศชายน้ำหนักนะฮะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม

ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ
พร้อมแม่แล้วก็ ทารกส่งโรงพยาบาลห้างฉัตรนะครับ เบอร์อะไรอะ
พนักงานก็ได้มีการออกมาพูดนะฮะที่นั่งรถทัวร์
บอกว่าก่อนหน้านี้นางสาวเอได้นั่งรถทัวร์มาจากจังหวัดเชียงใหม่

ก็เลยไปเข้าห้องน้ำบนรถทัวร์คุณผู้ชมครับ
แล้วก็ปรากฏว่าได้คลอดลูกออกมา

จากทางเจ้าพนักงานของบริษัทรถทัวร์เนี่ยนะฮะ
โดยคนขับได้นำรถไปจอดที่หน้าสภห้างฉัด
พร้อมกับประสานกู้ชีพโรงพยาบาลห้างฉัดเนี่ย
ให้มารับตัวแม่กับทางทารกดังกล่าวนะครับ
แล้วก็ทั้งสองคนปลอดภัยดีนะฮะ

คนก็เลยไปจับจ้องที่ทะเบียนรถ
นั่นไงหนึ่งหกศูนย์เจ็ด
คนไปดูหวย แต่ ว่าคนไปช่วย โถ่เอ้ย

แต่ช่วงหน้าเด็ดกว่าหวย

เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวจะบอกให้ ผู้ชายกับนั่นเขาเลิกกับผู้ชาย

คุณก็ใช้วิจารณญาณเอาก่อนแล้วกันว่ามันเป็นเพราะอะไร

เอาละค่ะจากที่ได้เงียบมานานมากเลยนะ
ที่มีกระแสไม่ตอบโต้ใดทั้งสิ้น
เงียบมากเพราะว่าที่ไม่ตอบโต้เนี่ยมีคนกระหน่ำในไอจีนางแบบโลกแตกโลกแตนเลย
นึกออกไหมแต่ว่าโดนกระหน่ำด่าด้วยนะ
จนกระทั่งงานต้องเงียบไปแต่ตอนนี้เนี่ยนางบอกว่าพอซ่าแล้ว
เอาล่ะเมื่อซาแล้วนางก็เลยออกมา
เรื่องราวก็อย่างที่เราได้ทราบกันนะฮะว่า
กับปวรพันธ์ซึ่งเขาเป็นสามีภรรยากัน
ตอนนี้ก็มีคลิปหลุดเยอะแยะมากมายเหมือนอย่างที่เราได้เคยนำเสนอข่าวกันไปแล้วนะ
แล้วก็เมาส์กันสนั่นในโซเชียลด้วย ทำให้นักแสดงสาวเนี่ยนะฮะโดนโจมตีหนักมาก
ยอมรับว่าตัวเธอเนี่ยนะเธอบอกอย่างนี้เลยนะฮะ และตุ๊ได้มีการคบหากันจริง
ไม่ยุ่งเกี่ยวกันฉันสามีภรรยาสองปีแล้ว และตอนนี้กำลังตกลงกันในรายละเอียดเรื่องการหย่า
ฝ่ายปอเองก็บอกกับตนทางโทรศัพท์ด้วย
ดังนั้นเนี่ยวีเจจ๋ากับปอเขาก็ได้คุยกัน

หากฝ่ายไหนอยากจะคบใครก็ได้

แต่ปัญหาของตู้และปอนั้นเนี่ยจ๋าเองก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเลย
และเข้าใจว่าทั้งสองคนจะจบเรื่องกันแล้ว
ในเดือนมิถุนายนอันนี้ อันนี้จ๋าคือแบบว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยครั้งแรกนะ เมื่อเดือนที่แล้ว
ที่คบกันกับปอนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยพอข่าวออกมาเนี่ย
เรื่องกลับกลายเป็นอีกแบบนึงไปเลยนะจ๋าเองเขาก็ตกใจแล้วก็เสียใจด้วย
แล้วก็ขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นที่ตนได้เข้ามาเร็วเกินไป
นึกออกไหมคือหมายถึงเข้ามาเร็วเกินไปในในชีวิตของปอแล้วก็ชีวิตของตุ๊นะ อืม
เนี่ยเพราะปัญหาทั้งสองคนเนี่ยมันยังไม่จบไงนะฮะ
แล้วก็สร้างความผิดหวังให้กับหลายคนด้วยนะฮะจึงจะมีการกระหน่ำด่านางขนาดนี้
นางก็เลยบอกว่าแต่จ๋าต้องขอปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองในสิ่งที่ไม่ได้ทำ
และจะขอชี้แจงในส่วนของข้อมูลที่บิดเบือนตนนะฮะ
ความเป็นจริงเกี่ยวกับเจตนาหรือว่าการกระทำของจ๋าเนี่ยแทบไม่มีเลย
ดังนั้นถ้าด้วยการวิเคราะห์หรือว่าวิจารณญาณของผู้รู้ทั้งสองท่านคุณคิดว่า

ฮะ อ้าว ยังไงล่ะ
ยังไงคือหมายถึงเนี่ยใครบิดเบือนกันแน่

คือฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงที่เขาเป็นสามีภรรยากัน
เขาก็มาบอกกับจ๋าว่า
ยังไงเนี่ยเขาแยกกันอยู่แล้วเขาก็จะเลิกกันแล้ว
แต่พอจ๋ารู้อย่างนั้นพูดแล้วไง

หมายถึงว่าผู้หญิงอีกฝ่ายนึงหรือเปล่า

ว่าฝ่ายหญิงบอกว่าอ้าวเลิกก็ได้
ขอเงินก่อนสักกี่ล้านนั่นน่ะใช่ไหมน้องแองจี้เนาะ
จะไปทำศัยกรรมเนาะเธอเนาะเกาหลีเนาะ

ไม่แต่ว่าติดต่อฉันได้ไหมว่าแต่ว่าคุณจ๋า

แล้วก็บอกว่าฝ่ายหญิงคือทางคุณปอนเนี่ยก็บอกว่า

อยู่ดีคุณปอก็มีคลิปออกมาว่า

ใช่ไหมแล้วก็มีคลิปที่คุณปอคุยกับคุณจ๋าออกมาด้วย
ใช่ไหมว่าคุณปอบอกว่าไม่เคย

เหมือนจะไปคุยกับใครหรือเปล่า
เป็นคุณปอที่ถูกสร้างขึ้นหรือเปล่า อาจจะเป็นปอสนเจิ้นหรือเปล่า ปอสนเจิ้นหรือเปล่า เป็นไปได้ไหม อ้าวก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าอันนี้อันนี้ขอโทษนะไม่ เธอปอปอมปอมปอมเหรอ ปอปอปอมปอม สนใจอีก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

โอ้ตายแล้วหนุ่มยังกลัวคนฟ้องอีกปูนนี้แล้วลูก
หนูปูนนี้แล้ว ผ่านมาอะไรก็เยอะแล้วนะ
ไม่คุณแม่สรุปคือแต่ถ้าเกิดตาม
ถ้าพูดถึงตามกฎหมายแล้วคนถือใบนี่เขายังไม่หย่ากัน
ไอ้ล็อตแรกมันยาวมากไง

ช่วงหน้า เดี๋ยวกลับมาแล้วกันเดี๋ยวเวลาจะหมด เบรกหน้าแล้วกัน

เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เจนนี่ก็อย่างที่รู้กันว่าเขาแต่งงานใหม่แน่นอนแล้ว
ครั้งที่แล้วก็ปุบปับรับโชคนะเมื่อก่อนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วอะไรอะไม่รู้

ฉันชอบเธอตอนเธอ innocent จังเลยออนภา

นางไม่ได้ไม่มาต้องมานั่งประดิษฐ์
เราไม่ได้รู้ตัวมาก่อน
ตอนนั้นไปทะเลที่มาริบู โอเค

นางบอกผู้ชายขอโอ้ตายแล้วก็ขอแต่งงาน

ตอนนั้นผู้ชายขอปุ๊บนางบอกว่านางหูอื้อมากเลย

นางใส่เกงว่ายน้ำอยู่เลย แล้วก็เดินไปบอกเขาว่า
บอกแล้วไม่ไหวแล้วแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำก่อน
แล้วเขาก็บอกว่าดูดอกไม้สิเจนี่ก็ถามว่าดูอะไรดูทำไม

เขาก็บอกว่านี่ไงดอกไม้ไงเราก็โอ๊ยไปเถอะไม่ไหวแล้วปวดท้องมาก
แล้วเขาก็คุกเข่าลงเราก็เริ่มหูอื้อด้วยความซึ้งความอะไรหลายอย่าง
ก็เลยตอบตกลงนะฮะนอกจากดอกไม้แล้วก็เป็นแหวนปกตินั่นแหละ
นี่แล้วจะแต่งตุลาพฤศจิกาหรือเปล่าเขาบอก ไม่ใช่วันที่พูดนะคะ
ขอให้เกิดวันนั้นก่อนแล้วเนาะที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเจนี่ไม่อยากพูดนะพี่
แต่ว่าการที่พูดอะไรไปมันต้องระวังคือมันต้องเกิดก่อนไง
เขาบอกทำไมแบบคบกันสั้นแล้วแต่งกันเลยเหรอ
เจนี่อยากให้มองไปถึงเรื่องความผูกพันเหมือนกับว่าเราคุยภาษาเดียวกัน
มองตาก็รู้ใจเรื่องอายุตอนแรกเจนี่ก็คิดนะอายุห่างกันกี่ปีแองจี้
เป็นสิบ สิบสี่ปี ไม่เป็นไรหรอก
เคเหมือนอลิซาเบธเทลเลอร์ไง
เอาดาราไทยก่อนนะคะ ก็ปรากฏว่านางก็บอกอายุก็ส่วนอายุเถอะนะ
ระยะเวลาก็คือโอเคอาจจะสั้นแต่ภาษาเดียวกันมองตาก็รู้ใจ

ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ปฏิเสธว่าอายุมันเป็นอุปสรรคของเจนนี่
แต่มิกกี้เขาโตกว่าเจนนี่
ความคิดวิธีการแรกอะเนาะเธอเขาก็ต้องรักกันอย่างนี้แหละ

กินแก่ ก็ใช่ อายุยิ่งแบบอายุ

ไม่ถ้ากินคนแก่แล้วก็เอาไปเป็นเพื่อนไหมเธอ
แต่กินเด็กไม่ คนที่มีอายุมากกว่าคน
ผู้หญิงอายุประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดอย่างนี้นะ

ผู้ชายคนไหนที่อายุสี่สิบแล้วมันไม่มีผ่านการมีภรรยาและบุตร

นอน สี่สิบไม่ค่อยมีลูกมีเมียก็เยอะนะทำไม

ไม่ใช่ เร่งเร่ง ไม่ได้เร่งผู้ชาย มันน้อยค่ะ
มันน้อยอะมันน้อย โอเค ไปแล้วพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติ